คนป่วนในไอจีเล่นแรงมากนี่นะคะ
อยู่ที่หน้าสามสิบห้านี่ค่ะ

คุณอย่ามาแบบ เบิ้ลดิฉันต่อหน้า

แล้วก็แสดงความคิดเห็นดูหมินเกลียดชังในอินสตาแกรม
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยนะฮะเขาแจ้งความไว้แล้วในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ทนายความคุณอ้ำนะครับบอกว่าวันนี้ได้นำหลักฐาน
เบื้องต้นทราบว่ามีผู้ใช้อินสตาแกรมทั้งสิ้น ห้า ชื่อ
ที่โพสต์ข้อความดังกล่าวนะครับซึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกัน
แล้วก็มาแตกชื่อเป็นห้าชื่อ
โดยหลังจากที่ได้เข้าแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้
เพื่อขอตรวจสอบอินสตาแกรมทั้ง ห้า บัญชีเรียบร้อยแล้ว
ยังพบอีกว่าภายหลังจากที่เขาแจ้งความ
ได้มีอินสตาแกรมบางบัญชีปิดตัวลงไปแล้ว

มา เลยกู จะตาม ฆ่ามึงด้วย นู่นนี่นั่นแบบจะตามฆ่าอะไรนะแฟนคลับมึงทีละคน จำนั่น ปิด ทำไม ปิด ทำไม อย่างนี้นะต้อง เอาสิ หาให้ เจอ นั่น เออ เออเออเออ โอ้ยโรคจิต วะ เอออย่าปิดสิคะ
คือบางทีเนี่ยคิดว่าเราใช้ชื่อเปลี่ยนชื่อไปคนจะตามไม่เจอตอนนี้เจอหมดค่ะ
เราคิดว่าในโลกออนไลน์เนี่ยจะสามารถจะปิดบังตัวเอง

คือไม่งั้นมันก็ควบคุมไม่ได้แน่นอนใช้วิธีนี้ด่ากันให้ร้ายกัน
กูนักนะเดี๋ยวก่อนเอาบ้างอะมึง